ประเพณีการแห่เทียนจำนำพรรษาของชาวบ้านในภาคอีสานนั้น ศาสตราจารย์พระยาอนุมานราชธนได้พรรณนาไว้ดังนี้
ทายกของวัดในระแวกหมู่บ้านจะจัดการเรียรายขี้พึ่ง
เมื่อได้พอแล้วชาวบ้านก็จะมาช่วยกันทำพิธีหล่อเป็นเทียนในบริเวณวัด
มีขนาดแล้วแต่จำนวนขี้พึ่งที่หาได้
โดยจัดให้เทียนตั้งอยู่กลางและมีเครื่องประกอบอื่นๆซึ่งส่วนมากเป็นเรื่องราวในชาดก
รุ่งเช้าวันเข้าพรรษาขบวนของแต่ละหมู่บ้านจะแห่เทียนจำนำพรรษาไปรวมที่เดียวกัน
เมื่อตัดสินให้รางวัลกันแล้วก็แยกย้ายแห่เทียนกลับไปยังวัดของตน
แล้วจึงนำเทียนเข้าไปตั้งไว้ที่หน้าพระประธานในโบสถ์ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย